ส่วนคดีของผู้กองบอยผู้ต้องหาที่ฆ่าภรรยาตัวเองเสียชีวิตในบ้านพัก
หลังได้รับการประกันตัวในชั้นศาลออกมาเมื่อวานนี้
วันนี้ก็เดินทางไปเคารพศพภรรยา
แล้วก็ไปกราบขอขมากับแม่ของผู้เสียชีวิตด้วย
จากคดีร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งหรือผู้กองบอย
รองสารวัตรสืบสวนสนวังทองหลาง
ที่ก่อเหตุทำอาวุธปืนลั่นใส่นางสาวพิมชดาพรภูแย้มใส
หรือว่านุ่มนิ่มภรรยาเนี่ยนะคะจนเสียชีวิตในบ้านพักย่านบางกะปิ
วันนี้จะเป็นการสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนสุดท้ายค่ะ
ที่บ้านเกิดในจังหวัดกาฬสินธุ์
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาผู้กองบอยเนี่ยพร้อมกับครอบครัว
แล้วก็ลูกสาววัยสองขวบเดินทางไปถึงบ้านของคุณนุ่มนิ่มค่ะ
ทันทีที่ลงจากรถก็เดินไปกราบเท้านางทองใสภูคงน้ำ
แม่ของนุ่มนิ่มไปกราบเท้าแบบนี้นะคะ
ไปขอโทษทั้งน้ำตากับสิ่งที่ได้ทำลงไปยืนยันค่ะว่าเขาเนี่ยรักนุ่มนิ่ม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจ
ยืนยันว่าไม่เคยมีเหตุการณ์เอาปืนจ่อหัวภรรยา
แต่เคยตบตีเพียงครั้งเดียวเนื่องจากนุ่มนิ่มจะพาลูกสาวไปจากเขา
หลังทะเลาะกัน ทั้งนี้ผู้กองบอยและครอบครัวนับถือศาสนาคริสต์นะคะ
จึงไม่ได้จุดทูปบอกดวงวิญญาณตามหลักพุทธศาสนา
จากนั้นก็ไปนั่งพูดคุยกับแม่ของนุ่มนิ่มค่ะว่ามีการวางอนาคตให้กับลูกสาว
ว่าอยากให้เป็นหมอและหากเขาถูกตัดสินจำคุก
จะให้แม่ของตัวเองดูแลหลานหรือทางฝั่งของแม่นุ่มนิ่มต้องการจะเลี้ยงดู
ก็อาจจะต้องมาพูดคุยกันอีกครั้งหลังจากงานชาปนกิจผ่านพ้นไป
จากนั้นผู้กองบอยนะคะไปกราบเท้าไปขอโทษพี่ชายของนุ่มนิ่ม
พูดทั้งน้ำตาเลยนะคะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่ได้ตั้งใจกับสิ่งที่ทำลงไปยอมรับว่าทำมันพังเองทุกอย่าง
พี่ชายของผู้ตายก็ยืนยันค่ะบอกว่าไม่เชื่อในสิ่งที่พูดออกมา
เพราะคนรักกันจะไม่ทำกันแบบนี้แต่จะอโหสิกรรมให้
แต่ในส่วนของคดีก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
หวังว่าครอบครัวตัวเองจะได้รับความเป็นธรรมแต่ว่าสิ่งที่ห่วงต่อไปนี้
ก็คือหลานสาวนะคะที่จะต้องกำพร้าทั้งพ่อและแม่
จะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรต่อไปค่ะ